ท่าเต้นกันเอาไว้เลยแล้วก็เตรียมเงินกระเป๋ากันเอาไว้เลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยกำลังจะโคจรมาเจอเจอกันอีกครั้งในงานคอนเสิร์ตนะคะ
ได้จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้ว
ให้ได้ชมกันเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนค่ะ
หากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู หากไม่ดูเป็นการรบกวน

หากตั้งใจจะโดนรบกวน

โดยคอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นนี้นอกจากคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ย้อนไปสนุกกับบทเพลงที่ประทับใจที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ซึ่งการกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ร่วมกันอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปนาน ยี่สิบ ปี
แฟนเพลงจะได้สัมผัสครบทุกความรู้สึกที่คิดถึงอย่างเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ

สเต็ปการเต้นอะไรอย่างนี้พี่

น้อยหน่อยกว่าเดิม
พี่กะว่าจะให้คอนเสิร์ตนี้ไม่มีเพลงช้า

เห็นใจกันนิดนึงเพราะจริงเพลงช้าของเราทั้งสองคน

พี่ก็พูดอย่างกับเราแบบ

มอสทาก็จับจองบัตรนะครับ
เริ่มขายบัตร ยี่สิบ มกรานะครับ

ไปดูกันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ

เขาจะเปิดขายบัตร ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะ

ซ้อมร่างกายให้ดีแล้วไปเจอกันนะคะ
คุณทาทาผอมเพลียวลงเยอะเลยแล้วก็